ชาวบ้านที่ตำบลคำเตยจังหวัดนครพนมบอกว่า
เป็นการฆ่ากันตายในครอบครัวที่เศร้าสลดแล้วก็น่าเวทนาที่สุด

ฝ่ายผัวค่ะสามีค่ะใช้ค้อนทุบหัวเมีย
แล้วใช้ค้อนอันเดียวกันทุบหัวลูกชายคนเล็กวัยสิบสี่ปี

หลังจากนั้นไปเอาผ้าเอาผ้าห่มเนี่ยนะคะ

ทั้งศพทั้งบ้านวอดหมดเลยนะคะ

เหตุสลดดังกล่าวเกิดขึ้นสักประมาณตอนสองทุ่มของค่ำคืน
วันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ

อยู่ในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลคำเตยอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
คนก่อเหตุชื่อว่านายพันธ์อายุห้าสิบปี
อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่มองในมุมวิทยาศาสตร์
เนื่องจากว่านายพันธุ์คนก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิตมานานหลายปี
เกิดอาการคลุ้มคลั่งใช้ค้อนทุบศีรษะภรรยาตัวเอง
อายุสี่สิบแปดปีชื่อว่านางอานนท์
ที่กำลังทำงานทุบแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะ
ภรรยาหมดสติล้มลงนะคะ
จากนั้นนายพันธุ์ใช้ค้อนอันเดิมไปทุบศีรษะลูกชายคนเล็ก
วัยสิบสี่ปีที่อยู่ในบ้านจนหมดสติตามไปอีกคนค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ผ้าห่มแล้วก็เสื้อผ้า
ไปกองไปสุมทับร่างสองคนเอาไว้
ราดน้ำมันหมดทั้งแกลลอนเลยนะคะ

ไฟไหม้บ้านไฟไหม้ทั้งภรรยาแล้วก็ลูกของตัวเองนะคะ

หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บนายพันธุ์วิ่งออกมา
ยังไม่จบนะคะความคลั่งของนายพันธุ์เพราะไปคว้าจอบเนี่ย
ไล่ทำร้ายชาวบ้านได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายนะคะ
ก่อนที่ชาวบ้านจะช่วยกันควบคุมตัวนายพันธุ์เอาไว้ได้

ทีนี้คนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านดังกล่าวเล่าให้ฟังบอกว่า
หลังเกิดเหตุนะชาวบ้านก็รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถือว่าเป็นคดีฆาตกรรมภายในครอบครัวที่น่าเวทนามากที่สุด
ของหมู่บ้านตั้งแต่หมู่บ้านนี้มามีมาค่ะ

ความเชื่อเรื่องของความอาถรรพ์ความเชื่อต่างมันก็มีไง

ญาติแล้วก็เพื่อนบ้านของผู้ก่อเหตุหลายคนบอกว่า
เหตุสลดที่เกิดขึ้นครั้งนี้อาจจะไปเกี่ยวข้องกับความอาถรรพ์
ทางครอบครัวผู้ก่อเหตุไปสร้างบ้าน
ในที่ดินเดิมของผู้หญิงที่ตายทั้งกลมเมื่อสามสิบปีก่อน
ชาวบ้านหลายคนพูดเรื่องราวเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยความอาถรรพ์เนี่ยนะคะ
เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของสองแม่ลูกที่เกิดขึ้น
เขาเชื่อแบบนี้นะคะเดี๋ยวฟังเสียงชาวบ้านเล่าหน่อยนะคะ
เมื่อ สามสิบ ปีก่อนค่ะ เดิมที่ดินแห่งนี้
เป็นของพี่สาวนายพันธุ์ผู้ก่อเหตุ
สร้างบ้านพักอาศัยอยู่กับพี่เขย
แต่ต่อมาพี่สาวของนายพันธุ์ตั้งคันแล้วก็ตายทั้งกลมที่บ้านหลังนี้
ทีนี้ด้วยความเสียใจค่ะสามีก็เลยรื้อบ้านทั้งหมดเลย

พอเวลาผ่านไปค่ะที่ดินตรงนี้ก็เลยตกเป็นของนายพันธุ์ผู้ก่อเหตุ
มาสร้างบ้านทับที่ดินเดิมทับบ้านหลังเดิมที่ถูกลื้อถอนออกไป
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่านี่แหละนี่แหละน่าจะเป็นแรงอาถรรพ์ที่มาจากที่ดินผืนนี้ค่ะ
น้องชายได้ลูกได้เมียแล้วบ่มีแต่อยู่เลยเลยอยู่หัน พี่สาวของใคร พี่สาวของผู้ชาย อ๋อ เสียชีวิตตายท้องกลมนะ นานหรือยังครับยาย ค่ะ โอ้
หลายปีแล้วเด้ อืมอืม ตอนนั้นน่ะเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาเสียชีวิต
ยังไงที่บ้านเลยเหรอ ที่บ้าน ไม่ได้ไปหาหมอ ท่านผู้ อืม

ครับ พี่สาววันผู้อัน เออ หลังจากนั้นนานไหมครับกว่า จะสร้างผู้ก่อเหตุมาสร้างทับที่อะ นานอยู่
ให้แบ่งกันพี่น้องกันแบ่งกันเงินสองสาม

สาเหตุการก่อเหตุครั้งนี้ก็มองเป็นสองมุมนะคะ
ถ้าเกิดว่ามองในมุมวิทยาศาสตร์เนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายพันธุ์มีเป็นผู้ป่วยจิตเวท
จะขาดยาหรือว่าเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมานะคะ
แต่ว่ามองในเรื่องของความเชื่อความอาถรรพ์เนี่ย
ชาวบ้านแล้วก็ญาติบางส่วนเชื่อว่านายพันธุ์ไปสร้างบ้าน
แล้วก็ไปทับที่ของผู้ตายเป็นผู้หญิงพี่สาวของตัวเองเนี่ย
ตายทั้งกลมเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนนะคะ
ส่วนเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งที่เราไปพูดคุยด้วย
ชื่อว่าคุณบุญทันบอกว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ติดกับบ้านหลังที่เกิดเหตุนะ
ตอนนี้รู้สึกกลัวแล้วก็นอนไม่หลับมานานหลายคืนแล้วนะคะ
เพราะสุนัขข้างบ้านเนี่ยทั้งเห่าทั้งหอนเป็นระยะไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะ
คิดว่าวิญญาณของสองแม่ลูกเนี่ยยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้นค่ะ
หมาหอนหกทุ่มผมตื่นขึ้นมาผมนอนตั้งแต่หกโมง นอนไม่หลับ หอนครับหอนเลยนี่หอนเลาะไปเลาะมาอยู่แถวแถวนี้แหละใกล้ๆบ้านนี่แหละเพราะว่าแกก็ไม่เคยไปไหนเนาะแกก็เลาะไปเลาะมาอยู่แถวแถวนี้ ไม่หอน เออ ศพของสองแม่ลูกเนี่ยนะคะญาติญาติก็ได้ทำพิธีฌาปนกิจไปเรียบร้อยและเรียบง่าย
ที่สุสานของหมู่บ้านนะคะตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ เผาทั้งเป็น